ไปดูนะฮะแม่อายุนะครับขออภัยครับแม่เป็นแม่ของผู้หญิงอายุสิบเก้าปี
แห่โรงศพไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมนี่คนนี้น่าสงสารมาก
คือหมอที่คลินิกเนี่ยวินิจฉัยยังไงไม่รู้ลูกมาฝากคันไว้แล้วนะครับ
ไปผ่าเอาก้อนเนื้อเข้าใจว่าเป็นฝีแต่ไม่ใช่ฮะแล้วคราวนี้เลือดไหลไม่หยุด
หลานอายุแปดเดือน ตายทั้งกลมฮะ ตายทั้งกลมเลยครับ
นางสายม้านแฉกระโทกขอความช่วยเหลือไปยังกันจอมพลังแห่โลงศพนะครับ
บรรจุร่างของนางสาวบีมอายุสิบเก้าปีแล้วก็ลูกชายอายุแปดเดือน
มาจากอรัญญประเทศสะแก้วไปกระทรวงยุติธรรมบอกข้องใจเหลือเกินลูกฉันตายได้ยังไง
นะครับไปยื่นเรื่องกับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นางสาวสายม้านเนี่ยนะฮะหรือนางสายม้านเนี่ยเล่าบอกว่าลูกเนี่ย
ไปฝากคันกับหมอที่คลินิกที่สะแก้ว กำหนดคลอดในสิบสอง ธันวาคมครับคำตอบของเขาเขา บอกว่าเอ่อ
แต่เย็นสี่พฤศจิกายนลูกไปหาหมอเนื่องจากเจ็บท้องมีไข้
เหมือนมีก้อนที่ช่องคลอดหมอกรีดก้อนเนื้อครับ
สันนิษฐานว่าเป็นฝีแหละเดี๋ยวระบายหนองออกแล้วหาย
คุณผู้ชมไม่ใช่ฝีฮะ ไม่ใช่ฝีครับแล้วลูกสาวเลือดไหลไม่หยุดครับ
นะฮะจึงย้ายตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
เพราะว่าหมอที่คลินิกเป็นหมออยู่ที่นั่น
รุ่งเช้าเด็กในท้องเสียชีวิตครับแต่ยังไม่สามารถผ่าเอาเด็กออกมาได้
จากลูกสาวมีภาวะเลือดออกไม่หยุด นะฮะรักษาได้แค่ให้ยาแก้ปวด
พฤศจิกายนครับโอ้โหหลายวันถัดมาเหมือนกันนะ
ลูกสาวถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แพทย์ผ่าเอาทารกออกจากคัน แล้วก็รักษาตัวเรื่อยมานะครับ
วันที่สิบสี่พฤศจิกายน แพทย์ก็พาลูกสาวเข้าตรวจและผ่าตัดอีกครั้ง
อาการแย่ฮะแพทย์แจ้งว่าลูกสาวเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ระยะที่สี่ระยะลุกลาม สองธันวาคมลูกสาวเสียชีวิตครับ
แม่บอกว่าขอให้โรงพยาบาลอรัญญประเทศส่งเอกสารชี้แจงการรักษา
ผ่านมาสามสัปดาห์แล้วยังไม่ได้แหม่ยังไม่ได้มีความคืบหน้าเลย
ถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี่เป็นไทม์ไลน์เลยนะ
หมอยังไม่มาดูแลจนอาการแย่ลงครับนะฮะเธอก็ขอให้หมอเจ้าของไข้
ออกมาชี้แจงเรื่องการผ่าตัดนะครับแล้วทำไมเลือดไหลไม่หยุด
ครอบครัวของเขาเสียไปถึงสองชีวิตครับ
อยากรู้ว่าสาเหตุการตายของลูกเกิดจากอะไร
แล้วทำไมคือคุณหมอถึงพระกรีดโดยที่ไม่ ไม่เอาไปตรวจให้ดีก่อน มัน
คือคำตอบของเขาเขาบอกว่า เขาคิดว่าเคสไม่หนักเขาเอาอยู่
คุณหมอที่กรีดยังไม่ได้ยินแสดงความเสียใจเลยค่ะ
นอกจากวันที่มา ร่วมทำบุญเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่บอกว่าเสียใจที่เพิ่งอยากได้ยินจากปากคุณหมอค่ะ
ค่ะสาเหตุหลักคือจากคลินิกถ้าเขาไม่กรีดลูกก็คงเลือดไม่ไหล
เพราะเราไปด้วยอาการปกติค่ะเราเดินไปกันดีอย่างนี้ค่ะ
แบบเขาวาดความฝันเอาไว้เยอะแยะแล้วสุดท้ายเขามาเสีย
โดยที่ตัวเขายังไม่รู้ว่าเขาจะเสียค่ะ
เขาก็พูดกับแม่ว่าเดี๋ยวถ้าถ้าหนูหาย
เราเอาเอาลูกเขาไปบำเพ็ญกุศล เขาจะไปด้วยกันกับแม่
มันสะเทือนใจมาก
เลขารัฐมนตรียุติธรรมก็รับเรื่องร้องทุกข์เอาไว้แล้ว
และแนะนำให้แม่ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนในท้องที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อจะนำมาประกอบการพิจารณาแล้วก็ขอผ่าพิสูจน์ศพกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมครับ
คุณผู้ชมฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมามีความคืบหน้าเรื่องนี้เข้ามาครับ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับไปที่กระทรวงสาธารณสุข
สำนักงานแพทยสภายื่นเอกสารขอให้ตรวจสอบจริยธรรมแพทย์
โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิสูตรฟองสิริไพบูลย์รองเลขาธิการแพทยสภาเป็นผู้รับเรื่องร้องทุกข์
แล้วท่านบอกว่าจะนำเข้าสู่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
หากพบว่ามีมูลความผิดจะมีโทษสี่ประการอะไรบ้างไล่เรียงไปตั้งแต่เบาไปหาหนัก
ตักเตือนภาคทันพักใช้ใบอนุญาตแล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ขณะที่มีคำชี้แจงจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ได้ส่งข้อมูลการวินิจฉัยรายงานจากแพทย์ผู้รักษามาที่กระทรวง
แล้วหลังจากนี้จะตรวจสอบเรื่องมาตรฐานการรักษา
แล้วก็พิสูจน์ศพของผู้เสียชีวิต
รวมถึงจะมีการตรวจสอบคลินิกนะครับต้นเรื่องให้เร็วที่สุดครับ
ครอบครัวนี้สูญเสียไปสองชีวิตครับคุณผู้ชมครับ